ครับเมื่อวานนี้ก็ชุดสืบสวนร่วมกับกำลังสามฝ่ายครับ
ก็ก็ปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่นะครับ ตามภาพข่าวครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ไปเจอ เป้าหมายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยรถจักรยานยนต์สองคันนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติการในพื้นที่ตัวเก่าๆ
แล้วก็บางคนก็เป็นชุดใหม่ที่เข้ามาดำเนินการครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการสนธิกำลังกัน
เราก็พอรู้กลุ่มรู้ตัวจากผลการเชื่อมโยงต่างๆนะครับทางนิ ทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ